รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้สอบปากคำอดีตตำรวจตระเวนชายแดนที่ก่อเหตุขโมยปืนไปกว่า แปดร้อย กระบอกแล้ว
เบื้องต้นนะครับจะให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีชี้ว่าอย่าเพิ่งนำไปเชื่อมโยงกับกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมือง
ขอนแก่นโมเดลให้รอผลสอบสวนให้ชัดเจนก่อน
โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็กล่าวถึงคดีขโมยปืน
สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่
ค่ายเสนีรณยุทธจังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ว่าตำรวจในพื้นที่ก็ได้ติดตามและจับกลุ่มผู้ต้องหาไว้ได้แล้ว จึงมอบหมายให้พลตำรวจเอกศีวรารัง
บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแล อย่าเพิ่งมองว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองขอนแก่นโมเดล
ให้รอผลสอบสวนและความชัดเจนก่อน
ส่วนคดีหักใครผิดก็ต้องรับผิดชอบนะครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้สอบปากคำแล้วก็รับมอบตัวอดีตตำรวจตระเวนชายแดน
ทั้งในและก็นอกราชการผู้ก่อเหตุรวม เจ็ด คน ที่มณฑลทหารบกที่
พร้อมกับระบุว่าหลังได้รับคำสั่งจากพลเอกประวิทย์ให้ติดตามคดี
ซึ่งฝ่ายความมั่นคงได้ควบคุมตัวแล้วก็ส่งให้ตำรวจ
ส่วนจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มขอนแก่นโมเดลหรือไม่

แต่ยอมรับว่าขโมยปืนออกไปจำนวน ยี่สิบ กระบอก

นอกจากนี้พลตำรวจเอกศีวราระบุนะครับว่าสามารถติดตามปืน

ส่วนปืนที่เหลือจะนำไปก่อคดีหรือเกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมืองในอดีตหรือไม่

เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ในทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้